รัชนกอินทนนท์นะครับหลังจากที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา
คว้าแชมป์แบตมินตันที่อินโดนีเซียนะครับ
ทำให้ในเรื่องของความมั่นใจของเขาเนี่ย
กลับมามีความมั่นใจเต็มร้อยนะครับ
แล้วก็ต้องการที่จะพยายามจะรักษาผลงานให้ดีต่อเนื่อง

น้องเมนรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันมือหนึ่งของไทย

ให้สัมภาษณ์กับทางข่าวกีฬาของไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าการคว้าแชมป์ที่อินโดนีเซียมาสเตอร์
ถือเป็นการเปิดฉากที่ดีนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบ นะครับ
อย่างไรก็ตามในปีนี้ยังมีโทรนาเมนต์ที่สำคัญอีกหลายรายการ
ซึ่งเขาจะพยายามโฟกัสกับการฝึกซ้อม
และแข่งในแต่ละแมทให้มากที่สุด
เพื่อรักษามาตรฐานของตัวเองต่อไปให้ได้นะครับ
ขณะที่การวางแผนการแข่งขันศึกโตเกียวเกม สองพัน
น้องเมลกล่าวว่าสำหรับช่วงนี้มีทั้งโปรแกรมซ้อมหนักแล้วก็เบา
ลับกันเพื่อรักษาร่างกายให้พร้อมและไม่บาดเจ็บ
ก่อนศึกโอลิปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ
นอกจากนี้น้องเมย์เองก็ยังเปิดเผยถึงอันดับโลกที่ปัจจุบัน

หากตนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำแรงกิ้งขึ้นไปติดท็อปโฟร์ได้ก่อนศึกโอลิมปิก
ก็ไม่ได้รู้สึกกังวลเนื่องจากทุกคนที่ได้โคต้าโอลิมปิกล้วน
มีฝีมือที่ใกล้เคียงกันนะครับมีสัมภาษณ์ของน้องเมย์ด้วยครับ
ก็สำหรับในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นปีที่สำคัญค่ะ
ก็ถือว่าเป็น เป็นการเปิดได้ดีค่ะ
แต่ว่า หลายๆอีกหลายๆรายการก็คือจะพยายามที่จะ แบบ control ตัวเองให้เป็นธรรมชาติที่สุด

เพราะว่าการแข่งขันในปีนี้ก็ถือว่ามีรายการใหญ่ๆที่แบบมันก็สำคัญกับตัวเมย์เองค่ะ
ก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรมากค่ะ
กับการที่เราจะจะขึ้นไป top four หรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแต่ละสีดมันก็หนักพอๆกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ฝีมือของประเภทหญิงเดี่ยวก็ค่อนข้างที่จะสูสีกัน
ก็มองว่า มันอยู่ณวันนั้นว่าใครจะสามารถ control ตัวเองได้มากที่สุดค่ะ
แข่งขัน สิบเอ็ดถึงสิบห้า มีนาคมนี้นะคะที่เบอร์มิงแฮมที่อังกฤษ
ปีที่แล้วฟอร์มไม่ค่อยดีตกรอบแรก ปีนี้ไปแก้มือใหม่นะคะ ครับ
ไปต่อกันที่ดรศักดิ์ชายทัพสุวรรณค่ะประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ
ซึ่งจัดขึ้นในไทยนะคะว่านับเป็นการรวมพลังเป็นหนึ่ง
เพื่อมวยไทยสู่ประชาคมโลกแล้วก็โอลิมปิก
ร่วมในพิธีลงนามด้วยวัตถุประสงค์นะคะ
ก็คือต้องการกำหนดแผนยุทธศาสตร์พัฒนากีฬามวยไทย
ในระดับนานาชาติตั้งแต่เยาวชน
รวมถึงแก้ไขแผนขับเคลื่อนมวยไทยสู่โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส
ซึ่งถือเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของสหพันธ์ด้วยค่ะ